คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปเรื่องของความเชื่อ
คุณผู้ชมถ่ายโดยพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ

ลูกคำเอ๋ยคนสงสารแม่เจ้า ให้เขา
วัดในเด้อคำ ยามวันสิ้นวัน
พระ ให้ทรงเพนจังหัน บา
คุณผู้ชมหน้าจอคืออะไรคะ

มีขยับขยื่นได้อะ

ไม่ใช่คนนะคะพระที่ถ่ายคลิปนี้ท่านบอกไม่ใช่คนค่ะ
เห็นไหมคะ ตอนแรกสีขาวนะคะ แล้วหายไปด้วย
แล้วพอจะข้ามกำแพงปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีดำ

คือตอนแรกดูไกลคิดว่าคนเนาะ

หมาสามสี่ตัววิ่งเข้าไปรุมตรงนั้นนะคะ

หมาวิ่งเข้าไปเห่าแล้วก็วิ่งออกมาด้วยนะ
ใช่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ

พระรูปนี้เนี่ยปกติแล้วท่านมักจะทำคลิป

คนตายทำบุญไม่ได้รอลูกหลานญาติ

ก็บอกว่าอ๋อท่านอาจจะสอนเรื่องของคติธรรมมั้ง

ทำบุญมากสั่งสมบุญไว้นะคะ

มันก็หมดเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำบุญกันใหม่นะคะ

ดูคล้ายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น

บางคนก็บอกว่าท่านที่ถ่ายติดวิญญาณเร่ร่อนเนี่ย

นั่นคืออะไรเอาอย่างนี้

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะเห็นไหมคะ

หมาสามสี่ตัวไปรุมเห่า

น่าคิดนะบางอย่างก็หาคำตอบยากเหมือนกันนะ